เรากันทุกวันเลยนะมันเป็นอย่างนี้แหละ

เรานี่นะ ไม่ได้หรอก แดกไปถึงไหนแดกลงไปที่ไหนดิ

กลาง